คุณผู้ชมคะลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่

เอาล่ะเรามีคลิปเหตุการณ์ตำรวจปะทะกับประชาชนอีกแล้ว
มีให้เห็นอยู่เป็นเนืองนิดค่ะ
ล่าสุดเป็นกรณีที่ผู้ชายหัวแดงหัวร้อน

ปปะทะกับตำรวจค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ก็คือว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกกันน็อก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
เฉพาะเฟซบุ๊กนะคะเชื่อว่าหลายคนที่
ใช้เฟซบุ๊กน่าจะได้เห็นคลิปนี้กันแล้ว
อยากให้คุณผู้ชมดูแล้วก็เป็นบทเรียนแล้วก็ศึกษาเรื่องของข้อ
กฎหมายด้วยนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็มักจะอ้างว่าเอ่อ
ผมไม่สวมหมวกกันน็อกแต่ผมโดนจับมาแล้ว
ผมโดนใบสั่งมาแล้วผมเอาใบสั่งมาโชว์
ถามว่าตำรวจอีกสนหนึ่งที่เขามาประสบเหตุ
หลังจากที่เหตุการณ์แรกเขาสามารถจับได้ไหม

เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังก่อนนะคะ
ชี้จุดเกิดเหตุเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณ

คลิปนี้ถูกแชร์กันต่อในโลกออนไลน์
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์
พฤติกรรมของวัยรุ่นหัวแดงรายนี้
ที่เขาอ้างว่าเขาไม่สวมหมวกกันน็อก
แต่ถูกตำรวจจับแล้วก็พยายามที่จะต่อรองกับตำรวจ

ต่อยเข้าไปเลยค่ะต่อยตำรวจทั้งสามนาย
ตำรวจทั้งสามนายก็พยายามที่จะห้ามปรามนะ

อย่าเพิ่งมีอะไรไปคุยกันที่โรงพัก
แล้วก็พยายามที่จะบอกว่าให้สงบสติอารมณ์เนี่ยนะคะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ปั๊บค่ะ
ไปที่จุดเกิดเหตุคือบริเวณย่านเสือป่าพลาซ่าเนี่ยนะคะ
ไปสอบถามเรื่องราวจากคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
ก็คือนายอภิชัยกณกากร
เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเขาไปทำธุระย่านเสือป่า
ก็พบว่าบริเวณนี้มีตำรวจมาตั้งด่าน
วดขันเรื่องของกฎจราจรวินัยอะไรตามปกติ
ปรากฏว่ามีเจ้าหนุ่มคนนี้คือผู้ชายหัวแดงเนี่ยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกกันน็อก

กระทั่งวัยรุ่นผมแดงขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา

แต่วัยรุ่นคนดังกล่าวเนี่ยอ้างแบบนี้
บอกว่าถูกตำรวจสอนออื่นออกใบสั่งมาแล้ว
แล้วก็พยายามที่จะเจรจาต่อรองกับตำรวจ
แต่ตำรวจบอกว่าเขาจะเลือกปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้
ถ้าเกิดว่าตำรวจไม่ปฏิบัติตามหน้าที่

โดนประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๕๐

ถ้าเกิดว่าคุณไปประสบเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
คุณโดนใบสั่งมาแล้วหนึ่งครั้ง

ตำรวจที่จะมีสิทธิ์ที่จะจับอีก
เพราะลักษณะการกระทำแบบนี้เป็นการกระทำผิด
ต่างกรรมต่างวาระในกฎหมาย
พรบการจราจรทางบกบรรจุ
แล้วก็เขียนไว้ชัดเจนเลยนะคะบอกว่า
หลังจากที่คุณทำผิดทันใดนั่นเอง
คุณต้องรีบแก้ไขก่อนที่คุณจะขับต่อไป
นั่นหมายความว่าหลังที่คุณถูกออกใบสั่งครั้งแรก
คุณต้องรีบไปหาหมวกกันน็อกมาสวมใส่นะคะ
เพราะว่าด่านในแต่ละด่านมันก็ไม่ได้ห่างไกลกันมาก
แต่ถ้าเขาไปเจอคุณอีกไม่สวมหมวกกันน็อกอีก
คุณก็โดนอีกไม่ได้หมายความว่าคุณเดี๋ยวจะถูกจับ
วันหนึ่งครั้งหนึ่งวันนี้มันถูกจับได้หลายครั้งเหมือนกันนะคะ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมไปฟังเสียงคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังหน่อยนะคะ
เขาก็เหมือนกับว่าเถียงกันประมาณว่าตำรวจเขาจะขอออกใบสั่ง
จะขอออกใบสั่งว่าเออทำผิดยอมรับไหม
เนี่ยไม่ใส่หมวกนิรภัยทางทางวัยรุ่นที่อารมณ์ร้อนเนี่ยเขาก็บอกว่า
ไม่เขาไม่ยอมรับเพราะว่าเขาเพิ่งโดนจับมาแล้ว
ตำรวจเขาบอกมันไม่ได้ก็คือเอางี้ละกันขอออกใบสั่งได้ไหม

แต่ว่าวัยรุ่นเขาจะเหมือนกับด่าด้วยนะ
คือเขาก็จะพยายามจะด่าจะยั่วยุตำรวจ
ทำท่าล้วงกระเป๋าทำแบบว่าเหมือนกันในคลิป

ไม่กลัวตำรวจตำรวจสามคนมาคนเดียว

คือแล้วตัวเองก็ทำผิดทำผิดเต็มก็คือผิด

เขาก็บอกว่าไม่ได้เพราะเขาจับคนอื่นหมด
ดูคลิปแล้วถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้ว
ก็ต้องไปในจุดสุดท้ายของเหตุการณ์นี้
ก็คือสนพลับพลาชัยหนึ่งนะ
เพื่อที่จะไปพบวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
หลังจากถูกจับกลุ่มตัวมาขังไว้ที่นี่
รวมทั้งไปคุยกับตำรวจจราจร
ที่ปรากฏในคลิปทีมข่าวของเราไปเลย
อยากจะไปคุยมากสรุปสุดท้ายแล้ว
คือมันเกิดจากอะไร แล้วผลสรุปมันเป็นอย่างไร แต่ไม่ได้รับอนุญาตให้พูดคุยนะคะ ทั้งกับวัยรุ่นเอง แล้วก็ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือตำรวจทั้งสามนาย ก่อนที่พันตำรวจเอกเกียรติณรงค์เฉลิมสุข
ผู้กำกับการสนพระพลาชัยหนึ่งจะมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอก
วันที่เกิดเหตุตำรวจจราจรเขาก็ปฏิบัติหน้าที่
ตั้งด่านกวดขันอยู่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าย่านถนนเสือป่า
พบนายผมแดงคือนายพฤกษาณลารักษ์
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกกันน็อกผ่านมาก็เลยเรียกให้จอด
จากการตรวจสอบพบว่าไม่มีเอกสารติดตัว

แต่นายพฤกษากลับพยายามขัดขืน

จากคลิปที่เห็นชกแต่ว่าก็วืดเหมือนกันนะคะ
ก็คือไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่นะคะ สองถึงสาม ครั้ง
ทีนี้ตำรวจที่เห็นเหตุการณ์คนอื่นซึ่งอยู่ในด่านด้วย
พยายามเข้ามาห้ามปรามสุดท้ายแล้วจับตัวส่งดำเนินคดีนะคะ
ซึ่งต่อมาในพฤกษาเองผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพเหมือนกัน
เนี่ยซ่าไงตอนแรกกะว่าจะโดนข้อหาเดียว
คือไม่สวมหมวกกันน็อกผิดพรบจราจรทางบก
ก็แค่ปรับไม่เกินห้าร้อยตำรวจเขาอาจจะอรุมอร่วยปรับสองร้อย สามร้อยสร้างไง
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติงาน
ข้อหาสุดท้ายทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ค่ะ
แทนที่จะโดนหนึ่งข้อหาก็โดนไปซะสามข้อหาเอาละถามว่าคลิปแบบนี้เนี่ยทำไมต้องนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ก็อยากให้เป็นบทเรียนแล้วก็ทุกคลิปที่นำมาเล่าเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะนำเรื่องของข้อกฎหมายมาบอกคุณผู้ชมด้วย
อย่างที่บอกไปจะมาอ้างไม่ได้นะคะว่าผมโดนจับมาแล้ว สอนอแรกสอนอที่สองผมจะต้องไม่โดน